คุณผู้ชมวันนี้วันครบรอบการจากไปของ
ราชินีลูกทุ่งแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์

แน่นอนนะใครชอบงานบุญได้ดู

ดิฉันจัดให้แบบอัดจัดเต็มเลยนะคะ
เอาคุณผู้ชมข่าวแรกนะคะพุ่งตรงไปที่วัดภาษีเอกมัยกรุงเทพมหานคร
ค่ะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
เดินทางมาที่วัดเนี่ยค่ะตั้งแต่ช่วงแปดโมงเช้าค่ะขณะที่น้องเพชรลูกชายของคุณพุ่มพวงนะคะ
ซึ่งกลับจากงานคอนเสิร์ตที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อคืนนี้ตีสอง
ก็ได้มานอนที่วัดภาษีเลยนะคะแล้วก็ลงมาร่วมพิธีตอนเก้าโมงสิบเอ็ดนาทีค่ะ
โดยมีแฟนคลับนะคะเดี๋ยวให้ดูค่ะพี่อุ๊บวิริยะค่ะนี่
จากเสร็จพิธีพามค่ะพ่อปุ้มไกรสอนแล้วก็น้องเพชรค่ะ
พวงนี้ค่ะ จากคุณปูประยานะคะ โอ้สวยงาม
ก่อนที่สองพ่อลูกจะจุดทูปค่ะแล้วก็ถึงชั่วโมงสำคัญ
เด็ดค่ะคุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะล้วงหายค่ะ
ล้วงไข่เอาตัวเลขมาให้โชคคุณผู้ชมย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้า
ปีนั้นดิฉันไปทำข่าวด้วยหยิบขึ้นมาสามตัวตรง นี่

ว่าตัวเลขเนี่ยมันได้แก่ตัวเลขอะไร
แล้วก็เปิดใจสัมภาษณ์ด้วยนะคะว่าตัวเลขที่ได้เนี่ย

การที่ผมจะจับหายหรือว่าอะไรจับเลขอะไร
แล้วเลขก็ผมก็กดดันครับ
กดดันแต่ว่าก็ทำตามคำเรียกร้องทำ

แล้วก็เผื่อแฟนเขาถูกอะไรอย่างนี้ครับ

แก่กว่าสี่ปี ครับ หกสิบเอ็ด ปีนี้อายุเท่าไหร่ สามสิบห้า

สี่หกหกสี่อะไรก็แล้วแต่เนอะ

เมื่อกี้ในหายป๊านึกว่ามันจะมีแค่สามตัว

ในหายที่เราจับเป็นประจำทุกปีเนี่ยค่ะ
มีตัวเลขทั้งที่แบบว่าเขียนสามตัวสองตัว
คือมันคล้าเยอะมากคุณผู้ชมแล้วหยิบขึ้นมาก็คือปีนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะสี่หกค่ะ
แล้วก็เป็นความเชื่ออีกเช่นเดียวกันว่ามันตรงกับป้ายทะเบียนรถของน้องเพชรค่ะ

ซึ่งหลังจากเสร็จงานเสร็จปุ๊บพ่อปุ้มเนี่ยขับไปที่วัดทัพกระดานคุณผู้ชม
และพ่อปุ้มของเรานะคะก็ใส่เสื้อเชิดที่แม่พึ่งเคยใส่
ไปเสี่ยงเซียมซีนี่คือภาพล่าสุดนะคะเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาสดๆร้อนๆค่ะ
เสี่ยงเซ็มซีค่ะและตัวเลขที่ได้ก็คือหมายเลขหก

ใช่นะคะเลขหกก็ยังวนเวียนอยู่นะคะนี่เป็นความเชื่อ
เพราะว่าปีนี้ถ้ามีชีวิตอยู่นะคะแม่พึ่งพุ่มพวงก็จะมีอายุหกสิบปีนะคะย่างหกสิบเอ็ดนะคะ
ก็ลองดูแล้วกันนะคะเป็นเรื่องของความเชื่อล้วนแต่จดไว้ได้นะจ๊ะนี่ให้ข้อมูลด้วยจ้า
ใช่หนึ่งในนั้นที่ต้องจดก็คือเลขหกเพราะว่าดาราศิลปินคนไหนที่ไปเสี่ยงเซียมซีที่นี่เนี่ยได้เลข